คนที่ช่วยเหลือคนอื่นโดยการหาอาชีพให้
โดยการหาหมอดูมา support เรื่องดวงว่าจะไปได้ดีหรือไม่
ไม่เคยเช็คดวงตัวเองมาก่อน
วันนี้เราขอเช็คให้กันละกัน

เกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
พศกับเวลาเกิดก็ปกปิดไว้แล้วกันนะฮะเป็นเรื่องส่วนตัว

ก็ตามดวงเนี่ยวันที่เกิดอยู่ราศีกุม
แต่เวลาเกิดเนี่ยลัคนาราศีเกิดจะเคลื่อนไปตาม เวลา เกิด เวลา เกิด

อืม เพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือหรือดูการทายดวงหนังสือต่างๆ
ก็ดูกุมบวกกับพิจิก พิจิก
เกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ซึ่งเช้าวันนั้นเป็นวันจันทร์
แต่เกิดคืนวันอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นวัน อาทิตย์ วันอาทิตย์ ให้นับเป็นวันอาทิตย์ อืม
ตามพื้นดวงชะตาอยู่ราศีกุมลัคนาอยู่พิจิกแน่นอน
เป็นคนมีชีวิตลึกลับซับซ้อนผกผัน เปลี่ยนแปลงแปรปรวน
เนื่องจากว่าหนึ่งราศีกุมนั้นเป็นราศีของราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือน
ลาหูก็คือมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมีทุกข์มีสุข
เพราะลาหูคือเงาของโลกมนุษย์
เพราะฉะนั้นมันจึงเต็มไปด้วยสิ่งต่างที่เป็นกรรมวิบากนำมาเกิด
ลักษณะอยู่ราศีพิจิกษ์ เป็นราศีที่เป็นราศีลึกลับซับซ้อน
เพราะเป็นราศีมรณะของดวงโลกดวงเมือง
อืม ฉะนั้นคนเกิดราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็จะมีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกับคนปกติที่เป็นไป
เช่นบ้านแตกแสลกขาดเกิดมาแล้วมีเหตุวิบากกรรมที่เกิดขึ้นกับคนรอบตัวครอบครัวและตัวเรา

หรือบางคนก็มีครอบครัวมีความรักแบบที่เปิดเผยไม่ได้
หรือมีก็ต้องพัดพรากหรือเลิกจากกันไป
มันเป็นชะตากรรมอย่างหนึ่งประการหนึ่งของคนเกิดราศีนี้
แล้วดาวประจำตัวก็เป็นดาวอังคารเลยทำเป็นคนกล้า
กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดและนี่กล้าแบบกล้าแบบ แปลกนะ
เพราะดาวอังคารไปอยู่ในเรือนสุพะแต่เป็นนิด
จะกล้าเพราะตกกระดายพลอยโจรกล้าเพราะ ความที่ตัวเองลำบากกล้า
มันมีเหตุการณ์อีกหลายประการ
แบบลุยกล้าแบบต้องเอาตัวรอด
หรือว่ากล้าที่จะไปคุกคลีกับเรื่องบางเรื่องหลายเรื่อง

ใช่ ชิดไปอย่างนี้

เมื่อกี้ที่บอกว่าแสดงว่าชีวิตเกิดมาพร้อมกับ ความ ลำบาก ความ ลำบาก

ไม่ใช่ลำบากธรรมดาด้วยนะลำบากมาก ใช่ค่ะลำบากมาก

บ้านที่มีเนี่ยก็คือเกิดมาก็เห็นเป็นบ้านสังกะสี

เราก็จะไม่มีบ้านของตัวเองแล้ว ย้ายไปเรื่อย

ลำบากถึงขั้นที่ว่าคือพ่อกับแม่เนี่ย
ได้วันประมาณสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาท

มีลูกสองคน หนูและพี่ชาย คือหนู กับ พี่ชาย

เอาไปตากแห้งก่อน ตากให้แห้งเพื่อกลิ่นบูดออก อ๋อ
หลังจากนั้นถึงจะเอามาต้มเป็นข้าวต้ม

ลำบากถึงขั้นที่ว่าคือกลางวันทำก่อสร้างมันไม่พอกิน
กลางคืนไปรับจ้างคุณพ่อเนี่ยไปรับจ้าง

เป็นอาชีพที่คนไม่อยากทำแต่มันได้ตังค์ดีมาก
พ่อก็เลยทำพ่อกระโดดลงไปในซ่วม

เขาก็ตักส่งใส่กระแป๋งส่งให้ตุ๊กตากับแม่เอาไปเท

เฮ้ยแต่มันเป็นอะไรที่คนอื่นไม่แย่งเราทำเลย

เสร็จแล้วมันไม่ได้มีให้ทำทุกวันค่ะก็ อีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้ตุ๊กตาไม่
บอกตรงๆว่าไม่ทานหมูไม่ทานไก่ไม่ทานเนื้อจนทุกวันนี้ อืมอืม
คืออาชีพเชือดไก่ พ่อเชือดปุ๊บแม่ก็บีบเลือดไก่ออกมา
ตุ๊กตาก็ถอนขนไก่ มันเป็นภาพที่ ตอนนั้นพวกหนูกี่ขวบอะ
ตอนนั้นหนูประมาณสักเจ็ดแปดขวบอะค่ะ ช่วยต้องช่วยแล้วค่ะ ก็มาช่วยงานแล้ว
คือแบ่งเบาภาระได้เลย คือต้องทำ โอ้นี่เป็นอาชีพเชือดมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ย
เขาเรียกว่าอาชีพรับจ้างเชือด อืม อ๋อ ค่ะ ทำมาจนกระทั่งตุ๊กตาเข้าวงการคืออายุสิบห้า
แล้วหนูไปโรงเรียนปกติ หนูไปโรงเรียนปกติแต่ว่าต้องย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆ
เพราะว่า ไซต์งานไปเรื่อยๆ แล้วระหว่างนั้นหนูก็ทำทุกอาชีพที่หนูทำได้ พ่อต้องย้ายสายงาน
ขายมาตั้งแต่เด็ก ขายผักบุ้ง ขายแบบว่าบัวลอย ขายข้าวแกง ขายน้ำ ขายน้ำแข็งใส
ค่ะโอ้โห ทุก อาชีพขาย พวงมาลัย ใช่ พวง มาลัยเด็กๆเด็กๆเป็นคน ซุกซนไหมเด็ก
ไม่มีเวลาซนค่ะอาจารย์ลักษณ์เพราะว่าทุกเวลาเนี่ยคือทำงานหมดเลย
ไม่ได้รู้สึกหรอว่ามันเหนื่อยมันท้อมันไม่ได้อยู่ในชีวิตเหมือนเด็กเพื่อนๆปกติทั่วไป
ทำไมต้องทำงานหนัก หนูโชคดีอย่างหนึ่งว่าหนูเกิดมาในลายล้อมคนจนเหมือนกัน
ทุกคนทำเหมือนกัน ทุกคนทำเหมือนกันก็เลยไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราแย่กว่าคนอื่น
เออโชคดีที่เกิดมาอยู่ท่ามกลางความจนความทุกอย่างที่มันเป็นวิบากกรรม
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้แปลกจากคนอื่นไป
อืม เมื่อกี้นี้พ่อหมอรักบอกว่าดวงของเขาเนี่ย จะต้องเกิดมาพร้อมวิบากกรรมเกี่ยวกับ พ่อแม่ หรือ ครอบครัวคืออะไรฮะ อืม อืม
คืออย่างนี้นะ ใครที่เกิดราศีพิจิก ซึ่งมีดาวประจำตัวเนี่ยลัคนาเนี่ย
เป็นเทพประจำราศีหรือดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร
มักจะมีชีวิตที่ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดพลัดพรากจากพ่อแม่หรือครอบครัว
หรือมีเหตุ ที่วันหนึ่งที่ครอบครัวอยู่เป็นปกติเหมือนฟ้าผ่าเข้ามากลางครอบครัว
จะต้องมีเหตุให้ พัดพรากหรือมีเหตุให้เสียหายหรือมีเหตุให้ตายจาก
หรือมีเหตุให้ต้องห่างไกลมันเป็นดวงพัดพรากมันเป็นวิบากกรรม
แล้วยิ่งอาทิตย์อยู่ราศีกุมราศีกุมเป็นราศีที่แปลกนะ
เป็นราศีที่เกิดมา มันจะไม่ค่อยมีญาติพี่น้องชีวิตนั้น
คือปกติเนี่ยเขามีประโยคประโยคนะราหู หากถึงราศีใคร
หรือเจ้า เรือน ประจำตัวประจำราศีเป็นราหู
มักจะย้ายที่อยู่เปลี่ยนที่นอน ไม่ได้อยู่กับที่
มันเหมือนกับชิดไม่มีความแน่นอน
ดวงชะตานี้เนี่ยถ้าดูถึงดาวพ่อดาวแม่ ดาวแม่ในดวงชะตานี้เป็นอริกับดวงชะตา
ดาวแม่คือพระจันทร์เป็นอริกับดวงชะตาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็แปลว่าอะไร
ในความคุ้นเคยระหว่างพ่อและแม่เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับพ่อมากกว่าแม่
เพราะแม่เป็นอริคือหมายว่าความคุ้นเคยนี่คือการพูดคุยความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องราวต่างๆ
ข้อที่สองดาวพ่อเนี่ยอยู่ในภพพันธุแต่พ่อก็เป็นประเกษตร
กับดาวเสาซึ่งดาวเสาแปลว่าไม่ป่วยก็มีคดีความ
มีเหตุให้ถูกกันแกล้งหรือมีอะไรที่มันจะต้องมีเหตุแห่งการ
มันเป็นอย่างนี้นะป่วยก็คืออมพลึกอมภาษณ์
ถ้าคดีความก็คือคดีความที่นำไปสู่การคุมขัง
ในพื้นดวงชะตานี้ดาวพ่อถูกดาววิบากรรมเนี่ย
เล็งอยู่ในพื้นชะตาเดิมของตัว

คุณพ่อติดคุกค่ะพ่อเคยติดคุกเรื่องจริง
คือเขาเข้าใจผิดเจ้าของเอ่อที่รับงานก่อสร้างมาเนี่ย
เอาของมาฝากไว้ที่บ้าน แล้วตัวเองเชิดเงินหนีไปอืม
ตำรวจเจอของกลางอยู่ที่บ้านก็เลยมาจับ

ก็ใช่ค่ะพ่อก็ไปติดคุกอยู่เกือบปีอะค่ะ
แล้วระหว่างที่พ่อติดคุกเนี่ยคือแม่ช็อกมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แม่เป็นอำมพฤกษ์เพราะเพราะว่าช็อกที่พ่อ

พ่อเป็นอย่างหนึ่ง แม่เป็นอีกอย่างหนึ่ง แม่เป็น อย่าง
ทุกวันนี้แม่ดีขึ้นยังคะ แม่ดีขึ้นค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนปาฏิหาริย์ตอนนี้คือดีแล้วปกติทุกอย่าง
คือหนูต้องบอกว่าพี่ชายหนูหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่หนูเด็ก
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะไม่สนิทกับพี่ชายเล
หนูก็เลยเหมือนเป็นลูกคน เดียว มาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะคน เดียว
ก็จะไม่ได้พูดถึงในพี่ชายเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะ
หนู ก็เหมือน อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่าญาติคุณไม่มีเลยตามตามดวงคือคุณ ไม่มีญาติ ค่ะ ค่ะ

ว่าเนี่ยเมื่อกี้ดวงเพิ่งพูดไปว่าคุณจะ คือมีญาติแต่เป็นทางแม่ซึ่งก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอ ไม่ได้ ไม่ส่วนญาติ ไม่ได้เจอ ไม่สนิทไม่สนิท ไม่
พ่อยิ่งไม่มี หนูจะสนิทกับใครมากกว่ากันระหว่างพ่อ
พูดกันนิดหน่อยก็จะแบบ ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่หนุ่มมันพูดถูกเลย กันใช่ไหม แต่กับแม่นี่คุยกันต้องแบบมีงับกัน ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าพี่งับกับแม่พี่ประจำ
คือดูดวงของตุ๊กตาเห็นแล้วนะแบบ คือดูดวงนี้เห็นแล้วเหนื่อย
เหนื่อยตรงอะไรรู้ไหมตีความด้านเดียวมองมุม เดียวนะ ค่ะ

หรือมองพื้นดวงนะมันคือมันคือแย่เลย
แต่ถ้าเกิดเราจะมองถึงกรรมปัจจุบันที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
อาจจะมีผลบ้างในเรื่องของที่ไปสร้างบุญใหม่
เพราะอธิบายอย่างนี้หนึ่งดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นนิต
ในทางสูงสุดเป็นมหาอุดนิดแปลว่าต่ำต้อย
อุดแปลว่าสูงส่งนี่เป็นนิด

ความสำเร็จเป็นมรณะในดวงชะตา
ดาวจันทร์แปลว่าความสำเร็จความสุขความเจริญ

เป็นพันธุเป็นครอบครัวรักครอบครัวดี

อยู่ในมุมที่อยู่ในเรือนคู่ศัตรู ค่ะ
ดาวประจำตัวเองคือดาวอังคารถูกดาวดาวพุทธเล็ง

ต่อเลยเพราะเท่า ที่ฟังมามันไม่มีอะไร ดีเลย จะอยู่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า คุณ
ถ้าคุณยอมจำนวนกับทุกอย่างแบบนั้นเนี่ย

รู้สึกเท่าที่ดูมาแค่หายใจก็ผิดแล้ว
ใช่อะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน คือใครจะรู้ วัน ตามใจไหม

วันนี้นะดวงชะตา ตุ๊กตาบนวันเนี่ยที่ผ่านมาวันนี้นะ
ใครจะรู้บ้างเนี่ยเนี่ยปากดี
แล้วก็เป็นคนที่หน้าตายิ้มแย้มจำใส
แต่ใครจะรู้ว่ากลับไปบ้านยายนี่ต้องไปนอนร้องไห้

หมอนมัน เปียกไปกี่ใบแล้ว ที่จะต้อง ร้อง สะอึกสะอื้นว่ามันเป็นเพราะอะไร จริง จริงค่ะ จริง

สมหวังเรื่องความรักก็ไม่สมหวังมีปัญหาถูกหลอกนู่นนี่นั่น

คือคือโดนแต่ว่าตุ๊กตาต้องทำให้เข้มแข็งแล้วออกมา
เพื่อให้ตัวเองมีพื้นที่ในการที่จะต้องทำงานเพื่อมีกิน

เจ็บคือเจ็บช้ำไม่มีความหมาย
เพราะเจ็บช้ำมันเจ็บที่ใจแต่กูหิว

แน่นอนว่าตอนที่พ่อติดคุก